ความรุนแรงในครอบครัวคือเล่าเข้าปากก็เป็นเหตุฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเล่าเข้าปากลูกนะ
เห็นพ่อกลับมาพอดีจากธรรมนา
ขอตังค์พ่อจะไปซื้อเหล้าเพิ่ม

คว้าไม้หน้าสามมาฟาดลูกโอ้โห
เลือดสาดลูกก็สาหัสเหมือนกันนะคะ
แต่พ่อก็แบบเหนื่อยมาจากทำงานนะคุณ

ลูกเอาน้ำเย็นให้พ่อดื่มมันจะชื่นใจขนาดไหน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างคุณธรรม
ก็ประถมพยาบาลให้กับลูกชายที่เลือดไหล

ลูกชายคนนี้คือนายเอกชัยเพื่อนสงครามอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ซึ่งพอหลังจากประถมพยาบาลแล้วดูสิโอ้โห
ต้องรีบนำตัวนายเอกชัยไปส่งโรงพยาบาลชัยภูมิ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นถนนหน้าร้านค้า

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองชายภูมินะคะ
แม่เนี่ยเล่าให้ฟังคุณแม่ประนอมเล่าบอกว่า
เอกชัยลูกชายฉันเนี่ยนะไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร

วันหนึ่งเนี่ยก็เมากินเหล้าตลอดเลย
แบร์มือขอตังค์จากพ่อจากแม่

ที่ไปทำงานหาเงินมาให้มันกินให้มันใช้
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชม
เมื่อวานตอนบ่ายค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวในเอกชัยเนี่ยก็มาขอตังค์ไปซื้อเหล้า
มากินที่ร้านค้าประจำในหมู่บ้านนี่แหละ

พอตอนค่ำเอกชัยเห็นว่าพ่อ

พ่อก็อายุเยอะแล้วนะหกสิบกว่าแล้ว

เข้าไปหาพ่อพ่อขอตังค์หน่อย

แล้วเห็นลูกมาขอตังค์แบบนี้พ่อไม่ให้ค่ะ
พอพ่อไม่ให้เอกชัยก็ไม่พอใจ
ด่าทอพ่อด้วยคำหยาบคาย
ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยเอาจริงนะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นภาพที่เห็นจนชินตา

แต่ว่าที่มันไม่เหมือนทุกครั้ง

คว้าไม้หน้าสามแถวนั้นฟาดไปที่หัวลูก
ลูกล้มหงายไปนอนกองกับพื้นเลือดไหลนะคะ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็บอก
บอกว่าสมพรสมพรพอก่อนอย่าทำลูก
ทีนี้พอตัวพ่อตั้งสติได้เนี่ย
พ่อก็เดินหนีหายไปแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง

กู้ภัยก็มาช่วยเหลือลูกชายที่ได้รับบาดเจ็บ
เอาลูกชายส่งโรงพยาบาลนะคะ